คุณผู้ชมคะมาดูข่าวที่เราเล่ากันไว้ก่อนหน้านี้หน่อยจำได้ไหมคะ
ที่มีแก๊งยาเสพติดเนี่ยเอาไอซ์ไปซุกซ่อนเอาไว้แถวบ้านของป้ามาลัย
ป้ามาลัยเนี่ยไม่ชอบใจเรื่องนี้อยู่แล้วสามีก็ติดคุกเรื่องยาเสพติด
ป้ามาลัยรู้เลยเอาไอ้ไอซ์ที่ซ่อนไว้เนี่ยไปละลายน้ำทิ้ง
พอแก๊งนั้นรู้โกรธมากอุ้มป้ามาลัยไปซ้อมจนสะบักสบอมไม่พอ
จุดไฟเผาป้ามาลัยทั้งเป็นตอนนี้คืออาการป้ามาลัยเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แก๊งเนี่ยมีทั้งผู้ชายผู้หญิงที่เป็นสามีภรรยากันมีผู้ชายหนึ่งคน
แล้วก็มีเยาวชนชายอีกหนึ่งคนด้วย
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วนะคะหนึ่งในห้าก็คือเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีชื่อแบงค์ค่ะ
ตำรวจรวบตัวได้แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
จุดแรกที่ตำรวจพาไปเนี่ยก็คือบ้านลูกสาวของป้ามาลัย
นายแบงค์เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันค่ะ
ไปรับป้ามาลัยที่บ้านหลังนี้แหละ จากนั้น อุ้มป้ามาลัยไปสะพานข้ามคลองรอหนึ่ง
แล้วรุมซ้อมรุมทำร้ายนี่ก็จากที่เห็นสภาพร่างป้ามาลัยมีรอยฟกช้ำ
ดำเขียวเต็มตัวไปเลยเอามาซ้อมตรงนี้แหละค่ะ
ขนำเสร็จปุ๊บเผาเลยค่ะเผาป้ามาลัยทั้งเป็น จิตใจนะโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ซึ่งตอนที่มาทำแผนเนี่ยนะญาติของในแบงค์ซึ่งเป็นคุณป้าก็อยู่ด้วย
เขาบอกว่าป้าของแบงค์เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาเลย

น้องเป็นคนหัวอ่อนตามเพื่อน
คาดว่าหลานคงไม่ได้ตั้งใจ

นี่ป้าของแบงค์

แล้วคุณป้ารู้มาก่อนไหมคะว่าน้อง
มันก็เบียร์ที่ยี่สิบบาทไม่รู้เรื่องนี้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยน้อง
คือแบงค์อาจจะไม่ดื้อกับป้าแต่ว่าแบงค์ก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

แล้วแบงค์ก็อยู่ในกลุ่มที่รุมทำร้ายป้ามาลัยและเผาป้ามาลัยทั้งเป็น
เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่กับบ้านป้ามาลัยเล่านะคะบอกว่า
มาลัยเนี่ยปกติก็เลี้ยงหลานที่บ้านชอบร้องเพลงคนเดียว แล้วก็พูดคนเดียว
ซึ่งป้ามาลัยเนี่ยก็จะมีปัญหาขัดแย้งกับวัยรุ่นระแวกนั้นนะ
แต่ปัญหาที่ว่าเนี่ยก็คือตะโกนด่าตามภาษาคนแก่ทั่วไป
อารมณ์เหมือนเห็นวัยรุ่นทำอะไรที่ดูแล้วไม่ถูกไม่ควร
ทีนี้ป้ามาลัย กับนายและน้องชายสามีเนี่ยเขาบอกกันว่า เคยเห็นเถียงกัน
อารมณ์เหมือนขัดคอกันแต่ไม่เห็นถึงขั้นทะเลาะรุนแรง
ชาวบ้านเห็นว่าเป็นญาติกันก็เลยไม่มีใครอยากยุ่ง
แต่พอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นทุกคนก็สงสารค่ะ
เพราะทุกคนมองว่านี่มันเกินไปเผาทั้งเป็นนี่จิตใจคุณไม่ใช่คนแล้วอะ
ตอนนี้อาการป้ามาลัยนะคะรักษาตัวอยู่ที่ห้องปลอดเชื้อโรงพยาบาลหาดใหญ่
โดยรวมอาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะพูดจาสื่อสารได้
มีแผลถูกไฟไหม้ลึกถึงชั้นเนื้อ
ส่วนที่หนักที่สุดคือใบหน้าลำคอแขนแล้วก็ขา

พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าสอบปากคำอีกครั้ง
แต่ก็ต้องรอให้อาการป้ามาลัยดีกว่านี้อีกหน่อย
เธอเล่าให้เราฟังได้นะว่าวันเกิดเหตุ
พยายามบอกคนร้ายแล้วค่ะว่า
ไอซ์อะเธอเอาละลายน้ำไปหมดแล้วไม่ได้เอาไปซ่อนที่อื่น
แต่อีกฝ่ายก็ยังคงซ้อมเธอไม่เลิก
ทีนี้เจ้าของรถกระบะที่ป้ามาลัยไปหลบอยู่ท้ายรถ

คนตอนแรกก็ไม่เห็นอะไรผิดปกตินะคนที่เป็นเจ้าของรถกระบะ
แต่ลูกน้องเหลือไปเห็นว่ามันมีอะไรแปลกอยู่ท้ายกระบะ

พอไปเดินไปดูไปเปิดกระบะดูหูยตกใจมาก

เออคือพอไปดูตอนแรกเห็นเป็นผู้หญิงก็ตกใจแล้วนะ
พอไปดูแบบชัดไปเรียกผู้หญิงมาช่วยดูชัดโอ้โห
ผิวเนี่ยถูกไหม้ไปทั้งตัวหลุดลอกไปหมดเลยค่ะ
มันป้องอันเนี้ยมันเป็นเปรย์ ก้าวมา
ตกใจแล้วไม่รู้ใครมันนอนในรถ เราก็กลัวกันเลยว่าเป็นโจรเป็นไรนะมา
หรอก มันรุนแรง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

สภาพนี้อะค่ะเนี่ยกว่าจะขึ้นได้คุณมันเอากระบะมันสูงอะแล้วโอ้โหมันไปทั้งตัวแล้วค่ะโดนผงโดนเผาเนี่ยดูสิ ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะคะในข้อหา